เขามีงานประจำปีกันอยู่ที่เชียงใหม่ก็ไปก่อเหตุตะลุมบอลกลางงานครับ
งานนี้มีปืนด้วยยิงกันด้วยมีคนบาดเจ็บไปหนึ่งคนครับ
ตำบลหนองควายอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
คนถูกยิงก็เป็นเยาวชนชายอายุ สิบเจ็ด ปี ซึ่งนอนจมกองเลือดอยู่กับพื้นแบบนี้
สภาพมีบาดแผลถูกยิงที่แขนขวาแล้วก็มีเลือดไหลออกมาเยอะทีเดียว
ก็ต้องแจ้งทางด้านของกู้ภัยรีบเข้าไปช่วยเหลือปฐมพยาบาล
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลหางดงต่อไป
สอบสวนทราบว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ มีวัยรุ่นสองกลุ่มก็คือกลุ่มของคนเจ็บ
ซึ่งเป็นเจ้าถิ่นหางดงกับกลุ่มวัยรุ่นของอำเภอสารพีเข้ามาเที่ยวกัน
ก็เป็นงานมหากรรมงานประจำปีก็จะมีกลุ่มวัยรุ่นหลายอำเภอไปรวมตัวกันนะฮะ
แน่นอนพอไปเจอกันเฮ้เจ้าถิ่นอ้าวนั้นนอกถิ่นอ้าวเขม่นกัน เลย
เหม็นกันไม่ชอบหน้ากันเขม่นกันตั้งแต่ในงานแล้ว
แล้วก็ไปเจออีกทีหนึ่งตอนขากลับคือสี่แยกไฟแดงนะฮะเป็นจุดเกิดเหตุ
ฝ่ายที่มาจากอำเภอสารพีเนี่ยไอ้คนที่มาจากต่างถิ่นเนี่ย
คว่างปลาขวดใส่กลุ่มเจ้าถิ่นคือกลุ่มหางดงไปก่อน
สักพักหนึ่งเกิดการตะลุมบอลกันขึ้นมาตามไปด้วยเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
ทั้งหมดจะแยกย้ายกันหนีเพราะว่ามีปืนไงกระจายเลยครับ
แล้วก็ไปเห็นว่ามีเยาวชนชายคนหนึ่งถูกลูกหลงโดนยิงบาดเจ็บสาหัส
ก็เป็นกลุ่มของคนที่มาจากเจ้าถิ่นนี่แหละโดนยิงนะครับ
ส่วนอาวุธปืนก็คาดว่าเป็นปืนลูกซองไทยประดิษฐ์
สำหรับผู้ก่อเหตุตอนนี้ทราบแล้วอ่า
ผู้ก่อเหตุนะฮะก็เปิดเผยบอกว่าชื่อไอซ์สารพี
นะครับก็คือมาจากอำเภอสารพีนะครับ
ตำรวจก็ได้มีการติดตามตัวไปสอบสวนพร้อมกับวัยรุ่นที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด
แล้วก็นำวัยรุ่นทั้งหมดนั้นไปทำประวัติสอบสวนต่อไปนะครับ